จากเหตุการณ์ที่มีชายหนุ่มกระทำชำราวสุนัขจรจัดย่านคลองศาล
จนเป็นกระแสข่าวถึงความเหมาะสมของการร่วมเพศ
ระหว่างคนกับสุนัขในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พยายามที่จะเจาะลงไปในประเด็นนี้

ซึ่งก็ระบุว่าการร่วมเพศของมนุษย์กับสัตว์นั้นมีมานานแล้วนะครับ
พร้อมเปิดเผยถึงครอบครัวหนึ่ง
ที่เคยมีพฤติกรรมการร่วมเพศกับสัตว์
โดยไม่ได้มีเจตนาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
แต่เพื่อเป็นอุทาหรณ์ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีก
ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานครับ
คือทำให้กลุ่มคนที่มีพฤติกรรมทางเพศแบบผิดปกติ

และถ่ายทอดประสบการณ์ของตนเองได้ง่ายขึ้น
และขยายเครือข่ายไปอย่างรวดเร็ว
เพศนั้นเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ไปดูรูปร่างเปลือยของของคน

แต่ไปดูการมีกิจกรรมทางเพศกับสัตว์
ซึ่งตัวเองเนี่ย มีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
พอไปเห็นอย่างนั้นก็เลยชอบ
เพราะฉะนั้นก็จะแวะเวียนเข้าไปดูตรงนั้นบ่

การสมสู่กับสัตว์เป็นพฤติกรรมที่ผิดวิสัยของมนุษย์
นอกจากผู้กระทำจะมีความผิดปกติทางจิตแล้ว
เป็นช่องทางพัฒนาสายพันธุ์ของเชื้อโรค
ให้มีความรุนแรงมากขึ้น
การมีการร่วมเพศกับสัตว์หลังมาเนี่ยนะครับ
เขากำลังจะบอกว่ามันเป็นต้นเหตุของโรคที่
แปลกๆใหม่ๆในปัจจุบันหรือเปล่า
โรคที่ไม่เคยมีมาก่อนในการข้ามสายพันธุ
ว่าจะเป็นโรคจากสัตว์ก็จะอยู่ในกลุ่มสัตว์
แต่เมื่อใดก็ตามแต่ที่มีการสัมผัสในเชิงลึกมากกว่านั้น
โรคที่อยู่กับสัตว์ทำไมมันถึงมาที่คนได้
อันนี้ก็เป็นเหตุที่อาจจะต้องนึกว่า
หรือการเกิดโรคใหม่เกิดขึ้นมา
เป็นเพราะว่ากระบวนการอะไรต่างที่เราทำ

ที่มันเคยเห็นกันเอาจับมาแล้วก็

ซึ่งมีการสัมผัสเลือดต่อเลือดโดยตรง
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
ได้อธิบายถึงระดับผู้ป่วย
ที่มีพฤติกรรมทางเพศผิดปกติ

มีลักษณะอาการและความอันตรายต่อสังคมแตกต่างกัน

และกลุ่มที่ร่วมเพศกับเด็กและผู้สูงอายุ
หรือหากมีอาการผสมกันทั้งสองอย่าง
ก็ถือเป็นภัยต่อสังคมที่รุนแรง
นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องยากที่จะแยกแยะได้ว่า
คนในสังคมคนใดเป็นผู้ป่วย
การสำรวจพฤติกรรมตนเองว่า
เข้าข่ายอาการกามวิถานหรือไม่นั้น
จึงเป็นการป้องกันปัญหาสังคมในเบื้องต้น
โดยเริ่มจากการหาคำตอบว่า
สิ่งใดที่เป็นตัวกระตุ้นให้มีความต้องการทางเพศ
การระงับยับยั้งชั่งใจ
รวมทั้งความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้น
มีความถี่มากเพียงใด
ถ้าพูดถึงเรื่องของชอบชุดชั้นในนะครับ
พอเห็นปุ๊บมันเกิดความทางด้านจิตใจ
อันที่สองคือต้องไปเอามาให้ได้

การไปขโมยมามีความผิด
แต่ระงับยับยั้งทั้งร่างกายและจิตใจ

มันก็เกิดความต้องการหรือมีความรู้สึกนี้
ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ
ต้องใช้ความพยายามในการจัดการตรงนั้น

ทำแล้วเพียงแค่คิดนี่ก็เกิดความตื่นเต้น
เกิดความต้องการเกิดความรู้สึกแล้ว

อย่างนี้ฮะสักสองสามข้อนี้

หากสำรวจตนเองแล้วพบว่ามีพฤติกรรม

หรือการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทันที
โดยเรื่องราวทั้งหมดจะถูกปิดเป็นความลับ